ปลูกพริกคุณผู้ชมเนี่ยค่ะพริกขี้หนูโอ้ไม่ธรรมดานะคะ
เผ็ดได้ใจอย่างนี้เลยเชิญนะคะมาเก็บพริกสดๆได้เลยค่ะ ตายยังไงก็เสี่ยงขอ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานออกไปโรงเรียนกันแล้วนะคะ
โอ้โหเห็นภาพภูเขาไฟเมื่อสักครู่แล้วน่ากลัวจริงนะคะ
ต้องบอกว่าประเทศไทยอยู่ในพื้นที่ภูมิประเทศที่ดีมากนะคะ
สภาพอากาศก็มีหลากหลายฤดูทั้งร้อนทั้งฝนทั้งหนาวด้วย
แต่ว่าตอนนี้สิคะลมแผ่วค่ะลมไม่ค่อยพัดก็เลยทำให้กรุงเทพมหานคร
ติดอันดับเก้าของโลกณเวลานี้นะคะและช่วงตลอดทั้งสัปดาห์นี้คาดการณ์ว่าฝุ่นก็จะสะสมในลักษณะแบบนี้นะคะรวมถึงพื้นที่เมืองใหญ่ๆแล้วก็บางจังหวัดแถบภาคเหนือด้วยก็มาจากทั้ง
ของการขับรถนะคะมลพิษจากอุตสาหกรรมสะสมปนกันรวมไปถึงการเผาฝุ่นด้วย
ยังไงก็เพิ่มความระมัดระวังตัวเองค่ะ
ส่วนเรื่องอื่นฝนไหมหนาวหรือเปล่าดูข้อมูลกันนะคะ
ตรงนี้นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมณเวลาสดนี้เลย

เอาเป็นว่าให้ดูสีขาวนั่นคือเมฆนะคะ
ถ้าเข้มหน่อยก็จะเป็นเขียวเป็นเหลืองเป็นส้ม

ปกคลุมบริเวณภาคเหนือรวมถึงภาคใต้เล็กน้อย
ดูกันต่อดีกว่านะคะกับที่แผนที่อากาศนะคะแผนที่อากาศ
ใครติดตามบ่อยก็จะพอจำได้ใช่ไหมคะ
ว่าเลขพันสิบสองนี่คืออากาศร้อนร้อนอ้าว
เพราะฉะนั้นอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นแล้วสัปดาห์นี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศา
แต่ว่าบางพื้นที่อย่างอีสานตอนบนหรือเหนือบางพื้นที่นะคะ
ก็ยังคงรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นอยู่นะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ยก็สักประมาณสิบห้าองศาขึ้นมาถึงยี่สิบองศาทางตอนบนนะคะ
สังเกตจากสีเขียวก็ได้ค่ะก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วอยู่ทางภาคเหนือภาคอีสาน
ส่วนฝนค่ะคุณผู้ชมยังคงมีเกิดขึ้นทางภาคใต้นะคะ
หนักหน่อยแถบจังหวัดสงขลานะคะ

คลื่นก็จะปกคลุมบริเวณฝั่งอ่าวไทย
คลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะที่จะต้องระมัดระวังกันหน่อย
เห็นไหมคะตั้งแต่สงขลาลงไปก็จะมีคลื่นสูง
ส่วนอ่าวไทยตอนบนเนี่ยก็ดูสบายนะคะคุณผู้ชม
สภาพอากาศลักษณะนี้จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ
ส่วนใครนะคะที่ไปภาคตะวันออกอยากจะให้ไปชมแสงพระอาทิตย์สุดท้ายที่จังหวัดตราด
นี่ค่ะสวยสดงดงามจริงพระอาทิตย์ลูกโตกลมสีส้มโผล่ลงแบบนี้นะคะ
นี่คือความสวยงามที่จังหวัดตราดพาไปชมพระอาทิตย์สุดท้ายที่อ่างเก็บน้ำเขาระกำ
มองจากมุมนี้คุณผู้ชมคะเราจะได้เห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาวนี่นะคะ
จมอยู่ใต้น้ำลักษณะโผล่ขึ้นมาครึ่งองค์
นี่คือพระพุทธศิริภูวดลมงคลชัยนะคะสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็จากนั้นเนี่ยมีพื้นที่ตรงนี้เขาสร้างอ่างเก็บน้ำขึ้นมา
ก็เลยทำให้น้ำเนี่ยท่วมพื้นที่เมื่อก่อนเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านนะคะ
ใครไปก็แวะเวียนไปชมกันได้นะคะก็จะได้ความสวยงามและก็ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งค่ะ
ส่วนใครอยากจะไปชมดอกพญาเสือโคร่งบนยอดภูลมโลอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าย้ำค่ะ
สัปดาห์สุดท้ายค่ะคงจะได้เห็นดอกสีชมพูเบ่งบานแล้วก็จะได้ถ่ายรูปสวยกันแล้ว
เพราะว่าตอนนี้หลายต้นเนี่ยเริ่มผลิใบสีเขียวแซมขึ้นมาแล้วนะคะ
ใครยังไม่ได้ไปและไม่ติดปัญหาอะไรไม่ติดเรื่องการทำงานไม่กังวลเรื่องของโควิดนะคะ

ส่วนทุ่งดอกกระดาษตอนนี้ ถือว่าเป็นจุดพีคที่สุดเลยนะคะเนี่ยค่ะ
สวยงามตัดกับภูเขาหินด้านหลังนี่โอ้โหเป็นภาพที่น่าประทับใจจริง
ซึ่งดอกกระดาษเนี่ยก็ยังจะเบ่งบานสะพรั่งต่อไปยาวจนถึงเดือนมีนาคมกันเลยนะคะ
ก็เป็นความสวยงามในช่วงหน้าหนาวที่หลายคนก็ชื่นชอบเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าใครสิคะที่รู้สึกว่าชอบกินเผ็ดแต่ว่าพริกไม่ไหวจริงเนี่ย
ฉันแนะนำว่าปลูกอยู่บ้านก็ได้นะคะ
เป็นกระถางเล็กหรือว่าปลูกตามแนวรั้วสวนที่บ้านของเราเนี่ยถือว่าดีมาก
เพราะว่าถ้ามาซื้อก็อาจจะราคาสูงนิดนึงเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่ที่เขาเพาะปลูกนะคะ
แต่เอาละค่ะถ้าไหนใครจะมาอุดหนุนดิฉันยินดีเอาไปเลยนะคะถูกจัดให้เต็มที่
ลูกค้ามาแล้วค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ